ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางม้าลายนะฮะ
ม้าลายเป็นทางที่คนจะต้องใช้ข้ามถนน

ทุกคนที่สอบใบขับขี่มาต้องรู้ต้องตอบคำถามข้อนี้
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวหมู่บ้านนักกีฬา

รถก็ไม่หยุดให้แต่ข้ามไปแล้ว

จักรยานยนต์ที่กำลังจะผ่านมาเนี่ย
เห็นว่ายึกยักษ์ถอยหลังมาแล้วไปเสียจังหวะ
จอดรถลงมาเอาเรื่องเขา

คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะครับ
ผู้ชายเสื้อขาวคือคนที่กำลังข้ามถนนที่ทางม้าลาย
เสื้อดำคือคนขี่จักรยานยนต์

แล้วก็ถ่ายคลิปบันทึกเหตุการณ์เป็นหลักฐานไว้ด้วย

นี่ฮะเอาหมวกกันน็อกฟาดเขาอีก

แขวงและเขตสะพานสูงกรุงเทพนะครับ

อยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาโพสต์เอาไว้นะครับ

แต่ทีนี้มี รถมอเตอร์ไซค์ที่มา

ก็เหมือนกับไปตัดหน้าเขานะครับ
ชายเสื้อดำเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
โมโหจอดรถลงมาต่อว่า
เอาหมวกกันน็อกฟาดนะ ต่อยเขานะครับ
จนเขาปากแตกบาดเจ็บ หลังเกิดเรื่องผู้ชายเสื้อขาวนี่
ยังไม่กล้าไปแจ้งความนะฮะค่ะเพราะว่าชายเสื้อดำนี่ก็ข่มขู่เอาไว้
โดนหนักอะ ก็เลยกลัวไม่กล้าไปแจ้งความ
แต่มีคนเห็นเหตุการณ์เอาคลิปมาโพสต์ผ่านโลกออนไลน์
มันก็เลยกลายเป็นคดีความขึ้นมาเพราะว่าโอ้โหพี่เขาใหญ่เหลือเกิน
ค่ะนะฮะคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ชายเสื้อขาวในคลิปนะครับ
เขาชื่อว่านายมโนตรัสกมลอายุห้าสิบสามปี
มโนเล่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ประมาณสี่โมงเย็นตอนนั้นกำลังข้ามถนนออกไปซื้อกับข้าวให้กับภรรยา
ที่ตลาดหมู่บ้านนักกีฬาซึ่งอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านของเขา
กำลังเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายนะฮะข้ามไปหนึ่งเลนแล้ว
ต้องไปหยุดอยู่ตรงกลางถนนเพราะว่าที่ด้านหน้าของเขา
มีรถยนต์ขับมาไม่ยอมหยุดฮะ ข้ามไปเลนหนึ่งแล้วนะ อืม ค่ะ
รถยนต์ไม่ยอมหยุดเขาก็ต้องชะงักหนึ่งจังหวะ
แล้วก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเพราะว่ารถยนต์ไม่ยอมหยุด
จังหวะนั่นแหละตอนที่ถอยหลังหนึ่งเก้านะฮะ
อ่าก็มีจักรยานยนต์สองคันที่อยู่ข้างหลังของเขา
คันหน้าเนี่ยเบรกแล้วก็ขี่ต่อไปแต่คันที่สองก็คือ
รถของชายเสื้อดำที่ต้องเบรกเหมือนกัน
เพราะว่าชะงักตอนที่เขาถอยหลังไม่ขี่ต่อไปฮะ
จอดรถแล้วก็ลงมาแล้วก็มาต่อว่ามาด่าเขา
มาทำร้ายเขาเหมือนที่เห็นในคลิป ใช่ เนี่ยออกหมัด
คือเขาก็ยอมรับว่าตอนที่เขาถูกต่อว่า
มาด่ามาว่ากันนะคือฝ่ายนั้นก็อารมณ์ร้อนมาก
เขาก็พยายามแล้วที่จะขอโทษเพื่อให้จบเรื่อง
ทีแรกมีปากเสียงกันก่อนค่ะอ่าแต่พอเขาเห็นอีกฝ่ายพยายาม
โอ้โหพุ่งเข้ามาแบบอารมณ์ร้อนมากเขาก็เลยขอโทษเพื่อให้จบเรื่อง
แต่อีกฝ่ายยังไงก็ไม่ยอม จอดรถอยู่กลางถนน
เอาหมวกกันน็อกมาฟาดเขาทำร้ายเขามีชาวบ้านพยายามเข้ามาห้าม
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้อย่างที่ท่านเห็น
อยู่ที่เป็นสิบปีแล้วก็เดินข้ามถนนปกติ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยพอดีเมื่อวานเนี่ย
จะมีปัญหานิดนึงว่า ตอนข้ามเนี่ย
พอไปถึงเกาะกลางเนี่ยผมผมชะงักชะงักให้รถเอ่อ
ให้รถฝั่งหนึ่งเข้าไปก่อนก็อาจจะถอยหลัง
แล้วทำให้มอไซค์ก็มีสังเกตดูเนี่ย
มีมอไซค์อยู่สองคันใช่ไหมที่เขาจอด
ก็จอดแต่ว่ามันก็คงไม่ได้เบรกแบบอะไรนะแบบรุนแรงอะไรประมาณนี้
แล้วคันแรกเขาก็ขี่ไปแล้วก็มีคันที่สอง
ที่ ที่เขามีที่มีเรื่องกับผมเนี่ยเขาก็ด่า
คือถ้าเป็นช่วงแรกเนี่ยที่แบบมันมีปี๊ดบ้างใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเราเราไอ้นั่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีสติที่ว่าเฮ้ย
มันเรื่องไม่เป็นเรื่อง โกรธไหมครับที่เขาทำเราขนาด
ผลักเราล้มขนาดนั้น อืม ก็นิดหน่อย นิดหน่อยนะ
มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยผมผิดขนาดนั้นเลยเหรอ

ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมหมวก
สีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเข้ามาห้ามด้วยอืม
คนนั้นเนี่ยเป็นแม่ค้าในตลาดนะคะชื่อว่านางชรินี
ฉัดจูมงคลอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าตอนแรกเลยเธอได้ยินเสียงรถเบรกดังเอี๊ยดดังมาก
แล้วก็เห็นสองคนนี้เสื้อขาวเสื้อดำเนี่ยเถียงกันอยู่บนถนนก็เลยเดินออกไปดู
เห็นผู้ชายเสื้อขาวกำลังถูกชายเสื้อดำด่าด้วยคำหยาบคาย
แล้วก็เห็นว่าชายเสื้อขาวพยายามขอโทษแล้ว
แต่ชายเสื้อดำอารมณ์ร้อนแล้วก็โมโหนักมาก
เอาหมวกกันน็อกฟาดแล้วก็ผลักจนชายเสื้อขาวล้ม
เธอเลยรีบเข้าไปห้ามกลายเป็นโดนชายเสื้อดำด่ากลับแล้วให้ของลับมาด้วยค่ะ
ผู้ชายเสื้อดำนะยังท้าทายทุกคนในตลาดเลยบอกไม่กลัวคลิปหรอกอยากถ่ายถ่ายไปเลย
เธอเลยบอกให้ลูกสาวถ่ายเอาไว้เลยลูกเอาไว้เป็นหลักฐาน
บอกตกใจมากนะที่ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยโมโหรุนแรงแบบนี้
อุตส่าห์เข้าไปห้ามไม่อยากให้มีเรื่องกันก็ถูกด่ากลับมา
พอข่าวออกไปเธอก็บอกว่าอยากให้คนก่อเรื่องเห็นข่าวเห็นคลิปตัวเองเห็นตัวเองในหน้าจอแล้วเนี่ย
เย็นกว่านี้หน่อยมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
ผู้ชายคนนั้นก็ขอโทษขอโทษอยู่หลายคำเขาก็ไม่ยอมเขาก็ด่าผู้ชายคนนั้นอยู่นั่นแหละ
แล้วป้าก็ห้ามเขาก็หันมาด่าป้าก็ให้อันนั้นแหละ
ให้ ให้ป้าตั้งหลายหลายอันอะ
แล้วทีนี้ป้าก็บอกพอแล้วลูกพอแล้วนั้นเขาขอโทษแล้วพอเหอะใจเย็น
เขาโมโหมากมากจนแบบว่าป้าห้ามแล้วเขายังด่าป้าเขายังไม่รู้ว่าป้าเป็นคนห้ามไม่ใช่ป้ามาทะเลาะกับเขา นี่ฮะผู้ชายเสื้อดำในคลิปนี่ต้องบอกว่าโอ้โห ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก นะสุดท้ายแล้วครับช่วงบ่ายที่ผ่าน
มาสอนอประเวทนะฮะก็สามารถติดตามตัวเจอแล้วนะครับชายเสื้อดำในคลิปที่ไปทำร้ายเขา นี่ฮะ ใส่เสื้อสีเขียวหมวกขาวแว่นดำมาเนี่ยตำรวจคุมตัวได้แล้วนะครับ
นายสมชายเขียวป้องอายุสี่สิบปีนะครับ แล้วก็ควบคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
นายสมชายยอมรับว่าเขาคือคนในคลิปจริงและขอยอมรับผิดทุกอย่าง
เพราะว่าเขาอารมณ์ร้อนวันเกิดเหตุก็คือเย็นเมื่อวานนี้
ชายเสื้อขาวมาเดินตัดหน้ารถเขาทำให้รถเขาเสียจังหวะ
เขาก็เลยโกรธมาก ก็เลยทำลงไปแบบไม่ยั้งคิด
รับผิดทุกอย่างและขอโทษทุกคนด้วยที่เขาทำตัวไม่เหมาะสม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนแบบนี้นะ
เขาอยากขอโอกาสในการแก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็อยากจะกราบขอโทษพี่ด้วยนะครับสิ่งที่พวกผมก็ทำไปเนี่ยผมไม่ตั้งใจจริงแค่อารมณ์ชั่ววูบจริงนะถ้าผิดพลั้งอะไรไปผมกราบขอโทษ พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็เพื่อนๆแฟนผมที่ติดตามผมอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะฮะ ผมพลาดจริงๆเมื่อวานนี้ผมกราบขอโทษจริงๆ
ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแต่ผมต้องกราบขอโทษพี่จริงๆนะฮะที่ผมทำกับพี่ไว้ไม่ดีนะฮะปีใหม่สิ่งที่เลวร้ายให้มันผ่านไปผมจะเริ่มสิ่งที่ใหม่
แล้วกันเนอะแต่ต้องกราบขอโทษพี่จริงๆสิ่งที่ผมเคยทำมันแย่จริง จับมือกันหน่อยไหม
โกรธนะฮะขอโทษนะฮะพี่
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษคนที่เขาทำร้ายไป
ฝากขอโทษไปถึงคนที่ติดตามเขาด้วยนะ
คุณรัชพรติดตามหรือเปล่า สมชายเขียวป้อง
เดี๋ยวขอเข้าไปดูในเฟซบุ๊คก่อนนะคะ นี่นะฮะ

ปกติไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนแบบนี้เลยนะครับ
ทำไปเพราะว่าโอ้โหมันคุมสติไม่อยู่จริงตอนนั้นถูกตัดหน้ารถเสียจังหวะ
แต่แฟนสาวของนายสมชายนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพอเห็นคลิป แฟนของเธอแล้วเนี่ย ยอมรับว่าตกใจมาก ที่แฟนเป็นแบบนี้
ไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้แฟนเนี่ยไปก่อเหตุมา
เพราะว่าตอนกลับมาถึงบ้านก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
แต่ถ้าถามว่าปกติแล้วแฟนนุ่มของเธอเป็นคนยังไง
เป็นคนอารมณ์ร้อน อันนี้แฟนสาวบอกเลยนะ อ่า ค่ะ
ที่บอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มเนี่ยบอกว่าแฟนหนุ่มของเธอเป็นคนอารมณ์ร้อน
ชอบมีปากเสียงกับชาวบ้านเป็นประจำ
เธอก็ต้องพยายามไปคอยห้ามปรามให้อารมณ์เย็นลง
แต่ทุกครั้งที่ไปห้ามนะเธอยังถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่รู้จะทำยังไงนะตอนนี้ก็ได้แต่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะให้
เตือนเมื่อวานให้พี่ชายเตือนพี่ชายก็ตีกันไปเลยไม่อยากให้ไป
ทำร้ายคนอื่นเรารู้สึกแบบทำไมอะทำทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย คือเราดูคลิปแล้วเราไม่โอเคเลย ไม่โอเคจริงๆค่ะ ตัวเองก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ ก็บอกเขาเหมือนกันว่า
นี่แฟนบอกเตือนไม่ได้เลยเป็นคนอย่างนี้เลย
ก็พยายามเตือนตลอดถูกทำร้ายเองด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้แล้ว
ก็หวังว่า จะเตือนสติเขานะ
คุณก็จะมีสติมากขึ้นเพราะว่าสังคมเนี่ยเห็นแล้วว่าคุณเป็นคนยังไง
เรื่องทางคดีความนะครับ
ทางพันธมตเอกสมโพธิสุวรรณจรัสภูมิกับการสอนอประเวศบอกว่า
ได้เห็นคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเรื่องนี้เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก
ทั้งทำร้ายแล้วก็ข่มขู่อีกฝ่ายตำรวจจึงแจ้งข้อหานายสมชายนะครับ